กลับมากับข่าวใส่ไข่แต่ไทยรัฐทีวีของเราจะมีอีกหนึ่งรายการ
ถูกต้องนะฮะเป็นรายการที่เรียกว่าเป็นการที่แบบ
รายการที่วิเคราะห์นะคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะ
เรื่องชาวบ้านล้วน ถูกต้องนะฮะแน่นอนนะครับวันนี้ขอต้อนรับพิธีกรน้องใหม่ของเรานะฮะ
ท่านแรกนะฮะหญิงใหญ่เชิญครับหญิงใหญ่ฮะเชิญครับหญิงใหญ่หญิงใหญ่หญิงใหญ่สวัสดีครับคุณพจน์อานนท์ นั่ง เลย สวัสดี ค่ะ
พอเชิญ นะฮะ ตามด้วยนี่นะครับท่านนี้นะฮะคนนี้นะฮะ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
ว่าเขาจะไปนี่การลุก เล่น ฉันน่ะเออ อะโอเคคุณไปนั่งตรงไหนคุณ
พจมาน นั่งนั่งนั่ง คุณนั่งตรงนู้น นี่
และฉันน่ะกลางนี่ไม่ใช่ชายกลาง
นั่งนั่งนั่ง และอีกหนึ่งคนครับ
นี่นะฮะหญิงเล็กเชิญครับหญิงเล็กครับ โอ้โหเล็กมาก
พี่พฤษฐานเชิญนะฮะหญิงกลางหญิงกลางต้องไปรับข้างโน้นน่ะไหม

อดพี่นะดีแต่ปากอาจจะไม่ดี เหรอนี่ไง นี่ไง
รายการจะชื่อว่ารายการบ้านโป๊ะแตก แตก
ทั้งสามท่านเป็นพิธีกรร่วมกันเป็นครั้งแรกหรือเปล่าฮะที่ทำงานร่วมกัน
ใช่แล้วแล้วไม่เราทำงานร่วมกันเคยทำแต่ไม่เคยออกรายการทีวี
ถ้าสมมุติว่าเป็นคุณหยุดจับผมเหมือนรายการอื่นได้ไหม

ถ้าเหมือนอ่านข่าวดิฉันพจน์เคยทำด้วยกัน
คุณกับคุณพศเคยทำด้วยกันทั้งทะเลาะกันด่ากันข้ามช่องก็มีมาแล้ว

อ๋อไม่เขารักกันเขารักกันเขารักกัน
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่มดดำไก่พดนี่

ลายนี้เขาเป็นผู้กำกับเราเป็นคนเล่น
อันนี้เป็นเป็นเล่นเป็นสารวัตรฉันเป็นแบบว่าตำรวจหญิงอะ
ระยะอันนี้หอแต๋วแตกสองคน
วสันต์เนี่ย อาจารย์เกลียดไม่ยอม
งจี้ ถ้าไม่เปลี่ยนรูปฉันไม่ ไม่ยอมเลย
พี่โหน่งวสันเขาก็ไม่ได้หน้าตาน่าเกลียดนะ
ถ้าเธอไม่เปลี่ยนรูปฉันไม่มาแล้วเมื่อกี้หกเนี้ย

ทำไมผมมันเป็นอย่างนั้น

พิธีกรโป๊ะแตกเองแล้ว

เราก็จะคิดเราก็จะแยกแยะเราก็จะวิเคราะห์
แต่ส่วนใหญ่รู้สึกจะนินทามั้ง

ไปเป็นการคิดวิเคราะห์แยกแยะ
แล้วเอามายำให้แซ่บเผ็ด

เคยครับ แซ่บ แซ่บไหม ร้อนไหม

จะถอดตัวเดี๋ยวฉันกลัวอาจารย์ว่า
พูดอย่างนี้ไม่รู้เรื่อง อยากรู้ตัวอย่างใช่ไหม เอออ่า

หายใจอย่าง เฮ้ยเฮ้ย

เปล่าคนอย่างเธอไป เธอออกไปนี่มันเป็นฉากรายการฉัน จัดรายการ

นี่เป็นการจับโป๊ะแรก เราเราเรา
เราจะใช้วิธีการแบบนี้
อย่างเช่นมีพิธีกรเสียงไม่ใสเท่าไหร่
เสียงแหบเลิกกับแฟน เลิกกับแฟน

ที่เริ่ม ที่เลิก ก็คือ กูจะเลิกตามไอจีมัน
ฮ่าแล้วฉันจะหายใจยังไง

ทำไมดาราคุณจะไม่ใช่

ถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยผู้ชายทิ้งนี่มันจะหายใจไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่เกี่ยวหนูก็แค่พูดเล่นว่าเออมันไม่อยู่แล้วฉันจะอยู่ไงวะ
แค่นี้แค่นั้นเอง คือ มีอันหนึ่ง คือฉันจะเลิกติดตามไอจีมาแล้ว

คือสรุปแล้วคือจะเป็นรายการที่เหมือนกับว่ามี

ดูข้อพิรุษต่างนานาแล้วก็มาวิเคราะห
ผมถามอย่างเช่นกรณีสมมุตินะตอนนี้เรื่องราวของคุณ ต้นหอม

คุณจะจับโป๊ะยังไง ไม่พูดด้วย เราไม่พูดอย่างนี้ไม่ได้ คุณมาพูดเออชื่ออย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวฉัน
รายการโป๊ะแตกของเราไม่มีเอ่ยขนาดนี้ นี่
แต่ละคนไม่เคยถูกฟ้องกันเลย

อย่างพิธีกรคนหนึ่งที่ชื่อเป็นผัก
พูดอะไรที่เสี่ยงต่อคุก ชื่อเป็นอะไรนะ จารย์ ชื่อเป็นผัก พิธีกรอ๋อ นึกว่าชื่อเป็นสัตว์ กับ นักแสดงคนหนึ่ง ชื่อเป็นผักไง ชื่อเป็นผัก กับคนหนึ่งที่ชื่อเป็นภาษาฝรั่งที่แปลว่าสุริยา แต่ฉันเกลียดหน้าพจน์อานนท์จังเลย

เขาพูดอะไรที่มันแบบไม่ดีเขาอาจจะติดคุกได้
และอายุขนาดนี้อยู่ในคุกอาจจะสวดในคุกเลยก็ได้
นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาเกลียดหน้าฉันใช่ไหมหน้า

โมโหโกรธหัวเราะอะไรไม่รู้สึกอะไรเลย

ตั้งสติตั้งสติตั้งสติอย่างนี้เลยนะ
นี่จะว่าไปที่พูดว่าหน้าเดียวเนี่ยนะ
หน้าตัวเองดูกระจกก่อนไหม

เขาเป็นผู้กำกับไม่เป็นไรเขาไม่ต้องแสดงอารมณ์ เอาอย่างนี้
มาวิเคราะห์ดีกว่าว่ากัญชัยกำเนิดพลอยมีโอกาสเป็นเก้งไหม

แต่งชุดผู้หญิงไม่ยอมถอดเลย
ตอนถ่ายหนังนะแต่งตั้งแต่หกโมง

หนึ่งนะพวกฉันจะต้องเอาเธอคืนให้ได้คอยดูนะพจน์อานนท์ ไม่ถามจริงทำไมต้องให้เขาแต่งหน้าผมแบบนี้
คนก็มีกระแสบอกว่าเขาสร้างกระแสบางคน

คุณเป็นผู้ที่แบบว่ารู้ทุกเรื่อง
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวฉันฉันไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าฉันไม่ได้โดนหลอกไง อ๋อ

สรุปมันเป็นยังไง
นี่ตกลงเขาจับโป๊พิธีกรหรือจับโป๊คนอื่นเนี่ย
จริงไอ้เรื่องราวข่าวอะไรต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
เราก็สามารถที่จะบอกแล้วก็วิเคราะห์กันได้

อยู่มาเนี่ยนะสองคนก็ทำเรื่องทำราวขึ้นมาว่า
จากรักกันแทบเป็นแทบตายเนี่ยก็จะมาเลิกลากันซะ
แบบว่าทันทีทันควันเพียงแค่ข้ามคืน

เราก็สงสัยว่าอะไรกันเพียงแค่ข้ามคืนแค่นี้จะมาเลิกลากัน
ผลปรากฏว่าก็ไปสอบหาเรื่องราวต่างนานา
สุดท้ายจับโป๊ะได้อีนางผู้หญิง
ซุกใครเอาไว้ไม่รู้คนนอกวงการ

เขากำลังจะ

เวลาเธอหิวดาราของตัวเองแล้วร้องห่มร้อง

จริงเหรอพี่พศ พี่พศพี่ ไม่ เคยไม่ เคยไม่เคยอุ้ยตายเหรอ

คู่กรณีเก่าวอแหวน

เตรียมแฉภาคสองพระเอกตุ๊ดใจกล้าหน้าด้าน
ยืมเงินหลักแสนแล้วไม่คืน
งานนี้ส่อแววว่าจะไม่เผาผีกันแล้วนะคะ

ฉันไม่รู้จักใครหรอกพี่อุ๊บวิริยะเนี่ย

คุณอู๋ทำไมอะ โอ้โห ไม่เอาไม่เอา ข่าวคุณอุ๊บวิริยะคุณช่วยวิ

เขาอะไรใครพระเอก เอ๊ะเขายังอยู่ในวงการ เขาเป็นเพื่อนสนิทแสนดีกับพี่ในในไลน์พี่
อะไรเขาไม่ได้ เอาเราเราวิเคราะห์พระเอก เดี๋ยวเดี๋ยว
เขายังอยู่ในวงการนี้เหรอ เนี่ยอุ๊บวิริยะเนี่ย ใครฮะ คุณพูดอย่าง
เอ่ยชื่ออีกเอ่ยชื่ออีกบอกไม่เอ่ยชื่อ เขาถามว่าไม่ได้อยู่

นี่มัน ไม่รู้อะ ชื่อย่อไหนชื่อย่อ เอ้า อ้าว ก็เขากลับบ้าน

คดีฉันเยอะแล้วให้คนอื่น บ้างดีไหมอาจารย์ลองดู เอามาให้ เอามาให้เอาให้

ใครอะ จริงเหรอ เอารุ่นอาจารย์ก็ได้พระเอกตุ๊ดอะ อุ๊ย

เอารูปเอารูปน้ำให้ เขาไม่ได้เป็นพระ

ให้คุณม้าออนภาวิเคราะห์เพราะคุณน่าจะรู้ดี

พี่ม้าเห็นบันไดศาลอาญาไหม

จริงเนี่ยนะไม่เคยขึ้นไม่เคยเจอ

เขาว่า ฉัน ขึ้นบ่อย โอ้ตับปับปับปับปับ ปับ

เป็นฉันฉันโกรธนะเหมือนไอ้นั่นอะ โกรธพี่บอกแล้วไม่เปลี่ยนพี่ไม่มาในวันที่หกอะ
เดี๋ยวก่อน สอง ที่ทำหนังอะ
สองพระเอกตุ๊ดด้วยนะ

คนที่สองคนที่หนึ่งคือเขาหมายถึงว่า

พระเอกตุ๊ดพระเอกเป็นตุ๊ด

เฮ้ยเขากำลังวิเคราะห์พระเอกตุ๊ดอยู่
เธอจะไปวิเคราะห์อาจารย์ เสรีทำไม เดี๋ยวก่อน ฉันดูหน้าอาจารย์ เสรีกัน ไหน

ก็มันมีหลายคนใครจะไปน่ากล้า อะมีใครบ้าง

ล่ะคุณพจน์ รู้แต่ไม่ อาจารย์อย่าไปใส่ไหนเขานะ

เราไม่ขอแม้แต่ตัวย่อค่ะ

พี่บอกตอนนี้ไม่แน่ใจถ้าจะเป็นผัวกระเทยเป็นไปได้

คือหน้าอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าเป็นผัวกระเทยมีคนเชื่อไหม

แองจี้สารแหน่เธอ ฮะ

คือเป็นเก้งหรือเปล่าไม่รู้แต่เป็นผัวกระเทยเป็นไปได้ใช่ไหม

ฉันเห็นแบบส่งส่งข้อความไปหาน้องเอิร์กบ่อยมาก

เอิร์กอะไรนะ พรมพรคุณเอิร์กอยากเห็น เอิร์ก
เอิร์กเลื้อยไง ทำไมเป็น
งูเหรอ เขาบอกรายการเขาดังมาจากเลื้อยๆไง สรุปแล้วรายการบ้าน ไม่ก็เมื่อก่อนนี้เขาทำ เออ
แอร์วันแรกคือวันที่หกนะคะวันจันทร์ที่หกค่ะ

แต่วันจันทร์ ไปจนถึงวันศุกร์
เขาเขียนว่าบ้านโป๊ะแตกเธอจะกัดฉันเหรอ อันนี้เธอเขียนดูสิ โป๊ะแตกเฉยๆโป๊ะแตก ไม่แต่คนนี้เขา

ตกลงมันทำด้วยกันป่ะเนี่ย คุณมาทำเนี่ยคุณต้องขอ

ไม่ใช่ขออนุญาตแล้วเขาบอกว่าถ้า
ไปก็ไม่ต้องทำที่นี่

ที่นู่นไม่ต้องอยู่แล้ว
เราก็เมื่อไหร่ไปล่ะของเรา ที่นู่นเมื่อไหร่ไป
แหล่งเดียวกันไม่ใช่เหรอ แล้วมานี่ขอยัง เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียก
จับโป๊ะใช่ไหมกรณีแบบนี้คือการจับโป๊ะใครทำอะไรผิดใครคิดว่าตัวเองมีชนักติดหลังระวังสามคนนี้ให้ดี
ตามจับโป๊ะถึงที่ แน่นอน ไม่ ถึงขนาดระวัง
เราก็แค่นำเอาเรื่องของคุณมาให้ประชาชนรู้กันโดยทั่ว